เมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีเหตุคนร้ายประมาณ หก คนครับ ยิงเข้าใส่ กลุ่มคนในชุมชนแถวหลังวัดโรงเรียนโรงเรียนวัดทุ่งครุครับโรงเรียนวัดวัดทุ่งครุแล้วปรากฏว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม คนนะฮะ
คนนั้นน่ะหายเป็นปกติแล้ว ก็มี มีน้องน้องอายนะครับ ที่ว่ากระสุนฝังในหัว แล้วก็ ทำให้เป็นอัมพาตเดินไม่ได้ครับ หลังจากนั้นคดีเงียบไปเลย
คู่อริของเขาเนี่ย แยกย้ายกันไปก่อนนะครับแล้วก็กลุ่มน้องอายเนี่ยเข้ามานั่งแทนก็เลยน่าจะคิดว่าเป็นการยิงผิดตัว

ส่วนกระสุนที่ที่เอ่อจะโดนตรงนี้ที่
แล้วก็ที่แขน ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็สะโพก ครับ หัวเนี่ยครับ กระสุนกระจายไปทั่วสมอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเพราะว่าใช่ค่ะเจ็ดปีนะคะ
ปีที่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะแล้วก็ทิ้งมาเจ็ดปี

ก็มีการสอบปากคำไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่านั่นก็เกิดขึ้นหลังจากที่เหตุเกิดไปแล้วสองปี
แล้วก็ทิ้งจังหวะมาจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมีการไปร้องที่กองปราบนะคะ
ว่าเอ๊ะเอายังไงดีสำหรับเหตุการณ์นี้คดีนี้นะคะ
คือที่สรุปความได้เนี่ยเพราะว่าคือเรื่องมันทิ้งมานานนะคะ
ก็เลยสรุปความได้ว่าน่าจะเกิดขึ้นจากการยิงผิดตัว
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการยิงกันในพื้นที่วันนั้นตอนนั้นเนี่ยมีคนทะเลาะกันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ทิ้งช่วงไปแล้วก็มาเกิดกับคนกลุ่มใหม่
โดนยิงหลายคนนะคะแล้วก็ ก็หลายคนเช่นเดียวกันที่กระสุนยังอยู่ในร่างกายอยู่เลยนะคะ
แล้วก็ภาพล่าสุดคือการที่ทนายรัชพลนะคะพาไปร้องกองปราบเพราะว่าเอายังไงดีนะคะ
ก็กลัวว่า คดีไม่ไม่ไม่คืบหน้าแล้วนี่มันเจ็ดปีแล้วแล้วพยานหลักฐานอะไรเนี่ยมันทิ้งมาขนาดนี้เอายังไงดีนะคะ
คือเท่าที่อ่านจากข่าวแล้วเนี่ยผู้ที่เสียหายเนี่ยนะคะ
คือต้องการแค่ความรับผิดชอบที่จะเอามาช่วยเหลือเขา
เพราะว่าการไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งมันก็ใช้เงินนะคะแล้วก็อันนี้ฉันพูดแทน
ครอบครัวไม่ได้มีมากพอที่จะทำได้อย่างสม่ำเสมอเขาก็มีภาระอื่นของเขา
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วไล่เรียงมาว่ามันไปพลาดตรงไหน
มันยังเหลืออะไรอยู่บ้างถ้ายังจะร้องให้ตำรวจกองปราบมาช่วย
หรืออาจจะเป็นกองปราบประสานไปทางทุ่งครุนะคะสนพื้นที่ซึ่งต้องรับผิดชอบเนี่ยอย่างไรบ้าง
เราจัดเรื่องนี้โดยที่เราคุยกับตำรวจที่สนทุ่งครุแล้วนะคะ
ยังไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แต่ก็รับทราบแล้วว่าเรื่องนี้ถูกร้องผ่านสื่อด้วยแล้วก็ไปร้องที่กองปราบด้วยนะคะ
วันนี้สามท่านจะคุยกับดิฉันในรายการ
ท่านแรกค่ะประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะคะ
รัชพลศิริสาครแล้วก็น้องอายน้องอายคือหนึ่งในผู้เสียหายจากเหตุการณ์วันนั้น
และอีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะถ้าคุณผู้ชมดูรายการเราอาจจะคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้
เพราะก็เคยมากับอีกคดีหนึ่งแล้วมันเผอิญมากเลยว่าเขาเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ของคดีของน้องอายเช่นเดียวกันนะคะ
คุณวรีรัฐศรีลารัฐหรือคุณอุ๋มนะคะสวัสดีทั้งสามท่าน

อ่าน้องอายบอกไว้ก่อนเลยคือคุณผู้ชมคะที่น้องยกมือข้างเดียวรับไหว้ดิฉันเนี่ย
เพราะว่าหนูถ้าเอาตามร่างกายน้องอายใช้ได้ด้านเดียว

ตอนนี้ใช่ไหมคะด้านขวา นะคะแล้วกระสุน กระสุนหนูเป็นหนูเป็นคนที่กระสุนยังอยู่ในร่างกายด้วย
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กระสุนอยู่ตรงไหนของร่างกายคะ

จากข่าวเนี่ยนะคะน้องอายโดนไปทั้งหมดสามจุดด้วยกัน

ตรงแขนตรงนี้ค่ะแล้วก็ตรงสะโพก
แต่ที่เอากระสุนออกมาได้คือตรงหัวที่ทำให้หนูเดินไม่ได้
คุณหมอบอกว่าอะไรทำไมถึงกระสุนเอาออกไม่ได้คะลูก
มันเสี่ยงเพราะว่าในสมองเรามีเส้นเลือดฝอยเยอะ
ถ้าสมมุติไปโดนจุดไหนปุ๊บคือแบบว่าเขาก็จะไม่รับรองอย่างนี้
อันนี้คือคุณหมอบอกตั้งแต่แรกที่เข้าไปรักษาเลยใช่ไหมค

แล้วหมอบอกไหมว่าถ้าถ้ามันอยู่กับอายต่อไปเรื่อยเนี่ยมันคือนานไปนานไปมันมีอันตรายอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะตอนที่ไปศิริราชล่าสุดเขาก็บอกว่าตะกั่วสะอาดเอาไว้ก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าสมมุติสมมุติเราเราอยากเอาออกหมอบอกว่าถ้าเอาออกจะส่งผลกระทบอะไรบ้างคะลูก
ก็เขาบอกว่า เอาออกไม่ได้เพราะว่าหัวกระสุนมันกระจายตามเกาะ เส้นสำคัญทั้งนั้นเลย

แล้วตรงตรงที่กระสุนยังอยู่เนี่ยนะคะถ้าดูตามภาพ
ตรงกระสุนที่อยู่เนี่ยคือถ้าเราลูบเราลูบหนังหัวเราเนี่ยนะเราสะดุดมือเลยใช่ไหมลูก
เป็นกระสุนโผล่มาเลยเราจะรู้เลยว่าตรงนี้กระสุนโผล่มา
เพราะมันเป็นรอยกระสุนโผล่เลย
มันเจ็บผิวหนังแบบบริเวณนั้นไหมเวลาอายไปโดน
ไม่เวลาหน้าหนาวก็จะเจ็บ

เกี่ยวเปล่าว่ามันเหมือนมันเป็นโลหะอะไรอย่างงี้ป่ะ

มันจะเย็นหรือมันจะปวดหรือมันจะเป็นไงคะ?
มันคล้ายเหมือนว่า เคยกินในทรายไหมมันเหมือนกรุบๆอย่างนั้นมันก็จะดังอยู่ข้างใน
มันดังเองหรือว่าเราดังตอนเราไปโดนคะ

ดังจากจุดหลายหลายจุดเหรอคะรวมรวมกันเหรอ

แต่ถ้าสมมุติหนูกดจากภายนอกมันไม่ได้เจ็บปวดอะไรใช่ไหม ไม่ค่ะ

ไม่เป็นนะส่วนที่แขนกับที่สะโพกเอาออกได้

คือของอายเนี่ยโดนที่หัวซึ่งกระสุนฝังจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็แขนกับสะโพกทะลุออกไปเลย
การที่โดนด้านขวาของหัวเนี่ยทำให้ร่างกายซีกซ้ายของอายใช่ไหม

ที่ใช้งานไม่ได้แล้ว ใช่ไหมคะใช้งานไม่ได้แปลว่าคือก็ไม่รู้สึก ใช่ค่ะ
รู้สึกแต่แค่เราจับอะไรไม่ค่อยได้ ก็กำได้อะไรได้

รู้สึกมีแรงไหมรู้สึกมีแรงไหม

แล้ว ขาหรือถึงปลายเท้านี่ทำไงคะอย่างนิ้วนิ้วเท้าได้แบบงอได้ไหม
กระดกปลายเท้าขึ้นอย่างนี้ไม่ได้กระดิกนิ้วไม่ได้
แต่ถ้ามีคนหยิกแขะหยิกขารู้สึกหมด
ถ้ามีคนหยิกหยิกซีกด้านซ้ายของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขารู้สึก

ได้เลยถูกไหมเออถ้าใครแบบใช่ไหมยังรู้สึกเจ็บอยู่ใช่ไหมคะ
เพียงแต่ว่ารักษณะของการออกแรงที่มันจะมีปัญหา

แล้วส่วนซีกขวาไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมตอน
ก็เป็นแต่ไม่เป็นไม่เต็มร้อย ใช้งานได้ไม่เต็มร้อย
อย่างนี้หนูกระดิ่งเนี้ยที่สามนิ้วก็กระดิกไม่ได้ได้แค่สอง

ขาขวาก็ยกขึ้นได้ อ่ามี

สมมุตินะถ้าสมมติให้อายถ้าสมมติให้อายลองแบบใช้เขาเรียกอะไรไม้เท้าลูก
ขาด้านขวาเนี่ยยังช่วยยันพร้อมไม้เท้าได้ไหมยัน
ขายันได้แต่ว่าถ้าใช้ไม้เท้าหนูพยุงตัวเองไม่ได้
ถ้าสมมุติปล่อยแล้วก็ล้มเลย

มือขวาที่บอกว่าใช้ได้ไม่เต็มร้อยเนี่ยหยิบแก้วน้ำได้ไหมคะ

เพราะฉะนั้นหนูก็จะก็จะต้องเป็นแบบว่าสิงสิงอีขวาเลยเนาะ
อยากจะต้องเป็นขวาหมดแล้วนะตอนนี้
คือที่ชวนเขาคุยแบบนี้เพราะว่าเขาต่างจากเมื่อก่อนเลยใช่ไหมคะ
คืออายเมื่อก่อนจะไม่ได้คุยกับพี่ได้สนุกอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะอะไรคะคือเราเราออก เขาใส่อะไรตรงปากด้วยแหละอืมแล้วมันก็เลยพูดไม่ค่อยได้ อืมหนูรักษาตัวเนี่ยนะคะ
คือเหตุการณ์สิบเจ็ดเมษาปีห้าห้า หนูนอนอยู่ในโรงพยาบาลนานแค่ไหน
ประมาณน่าจะถึงเดือนอะประมาณเดือนหนึ่ง แล้วออกมารักษาตัวที่บ้านอีกนานไหมคะ
กว่าจะแบบกว่าจะแบบฟื้นตัวแบบพอไหวอะ เป็นปีไหมลูก นานเลยค่ะ
เลยด้วยว่าหนูจะลุกขึ้นนั่งเองได้ ทุกวันนี้ก็ลุกขึ้นนั่งพูดไม่ได้
ต้องเอามือ ยันเอา เอาศอกทำอย่างนี้แล้วก็มือดัน แต่เริ่มใช้แรงตัวเองได้แล้วใช่ไหม
อ่าส่วนใหญ่แล้วชีวิตประจำวันนี้เรา ที่ลำบากที่สุดคือเรื่องอะไรลูก
ก็ เรื่องไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะหนูต้องนั่งรถเข็นตลอดอ่า อันนั้นเข้าใจ
ต้องมีคนอุ้มขึ้นแต่ลงหนูลงได้ อืม จัดการตัวเองแปรงฟันอาบน้ำอะไรอย่างนี้ได้
เองได้หมด อ๋อก็เจ๋งนี่ได้แล้วเนอะใช่ไหมคะ
เริ่มปรับตัวได้แล้วใช่ไหมคะคือ เดี๋ยวมาให้พี่อุ๋มช่วยเล่านะคะ
คุณอุ๋มค่ะ ค่ะ ผัวพันอยู่หลายคดีนะ ใช่ไหมคะ
เอาคดีคดีตัวเองก่อนคุณบอลตอนนั้นที่มีเรื่องมีราวกันคดีจบ
แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ จบเพราะคนนี้ จบเพราะคนนี้ช่วยทำให้นี่แหละ
ใช่ไหมคะแล้วจากคดีนั้นเลยเป็นที่มาว่า
เออว่าก็รู้จักกันแล้วอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นน้องก็เลยบอกว่าค่ะ
ก็คือว่าปรึกษาว่าพี่อุ๋มหนูอยากลื้อคดีต้องทำไง
หนูก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ลองเอาเอาเนี่ยหนูก็เลยแคปเพจพี่พี่ทนายค่ะ
ให้น้องเขาลองคุยดูนะว่าจะได้เรื่องไงบ้างอ่า
พี่เขาก็ช่วยเลย อ๋อทนายรัชพล ตอนที่ตอนที่ติดต่อไปนี่ครับ ครับ
ผ่านตาข่าวนี้ไหมคะมันนานมากแล้วนะ ข่าวนี้เออไม่มีครับ
ไม่มีข่าว ไม่มีเลยผมน้องติดต่อมาผมก็ไปหาว่ามันเคยมีข่าวไหม
มันก็มีอยู่ช่องเดียวเท่านั้นเอง ครับ อ่า มันมีข่าวไกลมากเลยนะ
แต่มันข่าวน้อยมากไม่ใช่ไม่มีเลยครับมีแต่ไกลมากแล้วนานมากแล้ว
คือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ได้สักปีสองปีนั่นแหละมั้ง ใช่ไหมคะ ครับ ครับ
ทีนี้พอลองคุยกันแล้วไม่รู้สึกว่าอันนี้ถามต่อหน้าหนูเลยเนอะ
จะได้ช่วยกันประเมินนะคะว่ายากไม่ยากไม่รู้สึกว่ามันมันยากเกินไปแล้วค่ะ
มันเจ็ดปีนะคะ มันได้มันต้องรื้อได้เพราะว่าผมดูแล้วปัญหามันคือว่า
พยานเนี่ยไม่กล้าออกมาให้การเท่านั้นเองครับ เพราะว่า
โหไม่เท่านั้นเองหรอกค่ะคุณคือถ้าหลักฐานหรืออะไรนี่มันไปหมดแล้วนะ
ก็ เอ่อเรื่องนี้มันใช้พยานบุคคลได้ครับถ้าบุคคลยืนยันนะฮะแล้วก็
ตำรวจเขาเรียกว่ากดดันใช้ กดดันใช่ครับสอบปากคำกดดันปุ๊บสอบ
เดี๋ยวก็อาจจะมีการรับสารภาพขึ้นมาก็ได้ ครับผม
เพราะว่ารักษณะคือของเหตุการณ์มันค่อนข้างชัดเจนมีความชัดเจนในตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ
จากที่คุยเขาก็ไปสืบสวนสอบสวนกันมาส่วนหนึ่งก็พอจะทราบว่า
ใครเป็นคนที่แบบใกล้เคียง

เอาอย่างนี้คือถ้าสมมุติเราเทียบว่าเหตุการณ์เกิดเจ็ดปีแล้วถ้ามา
เหมือนกับเราอาจจะต้องพูดว่าเริ่มใหม่วันนี้เนี่ยนะคะ

ไม่ยากครับอยู่ที่เจ้าหน้าที่จะใส่ใจแค่ไหน

คือวันนั้นที่คุณอุ๋มมากับคุณบอลเนี่ยตอนนั้นก็

จอมเปรี้ยวของของคุณเนี่ยนะคะ

มีความเหตุการณ์มันเห็นค่อนข้างชัด
ใช่ไหมคะเอ๊ะทำไมมันสุดท้ายจบ ค่ะ
การครั้งนี้ย้อนกลับไปส่วนใหญ่เป็นเป็นอายหรือเป็นอุ๋ม

คือจะเป็นหนูเพราะว่าอายเขาโดนไปแล้วก็คือนิ่งไปเลย
อายจะรู้เรื่อง ก็คือพี่อุ๋มเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไร ขไม่ หน
มาเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยค่ะคือเขาไม่รู้เหตุการณ์เลย

ตอนหนูโดนยิงไม่ได้รู้ว่าตัวเองโดนยิงได้ยินเสียงเหมือนพูแล้วภาพมันก็ตัดเหมือนเราปิดโทรทัศน์มืดไปเลย
ใช่ได้ยินแต่เสียงคนเรียกอายอย่าเพิ่งตายอย่าเป็นอะไรอย่างนี้
ก็คือโดนปุ๊บก็คนก็มุงเลยอะค่ะ
แล้วหนูก็เพิ่งมานั่งอธิบายเขาฟังว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้อย่างนี้ไหม
คือน้องไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มีอะไรบ้าง
หนูมาพิมพ์ดูมาพิมพ์ไลน์คุยกันแล้วก็เลยบอกให้น้องอะแคปให้พี่ทนายอ่านดูว่าแบบเนี้ย มันได้ไหมอะไร
มันจะช่วยได้ไหมใช่ไหม
เอาแล้วตอนตอนที่เอ่อตอนที่ตำรวจสอบปากคำที่หนูได้สอบไปยังคะ

หนูจำได้ไหมหนูคุยกับตำรวจกี่รอบ
จำไม่ได้มันนานแล้วค่ะ อืมคน
คนโดนยังจำไม่ค่อยได้เลยเนาะ
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่คะ
วันที่ยี่สิบสี่นี้ก็อายุยี่สิบสามปี
เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
ทีนี้วันนั้นที่ความเอาเท่าที่จำได้เพราะมันเจ็ดปีแล้วพี่นึกออกนะคะคือ
เท่าที่จำได้ตอนนั้นคือได้ยิน เห็นหรืออะไรบ้าง

ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่านั่งเล่นปกติไม่เคยสังเกตอะไรใครอยู่แล้ว
คือเราก็นั่งเล่นของเราใครทำอะไรหนูก็ไม่สนใจ
ตอนนั้นที่เกิดเหตุการณ์มันเป็นช่วงค่ำใช่ไหมคะ

ตอนนั้นเหรอหนูก็ยืนอยู่ ยืนยืนเล่นอยู่ยืนรอพี่อุ๋มเขาลงมา

ค่ะมาเอาโทรศัพท์ เขายืมโทรศัพท์ไว้แล้วหนูก็จะไปเอาโทรศัพท์ อ่า
จังหวะว่าหนูขึ้นไปก่อนแป๊บเดียวเองเพราะหนูน่ะเอาอุ้มลูกนั่งเล่นตรงนั้นอยู่
แล้วเขามีเรื่องกันหนูก็เลยอุ้มลูกขึ้นข้างบนบ้าน
แล้วอายเขาก็แยกย้ายก็พักพักหนึ่งอายก็ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเขามีเรื่องกันเลยอุ้มลูกขึ้นบ้านแล้วอายก็มา

แปลว่าก่อนคนนี้มาโดนนี่มีเรื่องกันอยู่แล้วใช่ไหม
มีเรื่องกันอยู่แล้วแล้วพวกในกลุ่มนั้นเขาก็แยกย้ายกันไปแล้วอายออกมา
โดยที่ไม่รู้เลยว่าตรงนั้นเขามีเรื่องเคยมีเรื่องก่อนที่อายจะออกมา
เอางี้ค่ะ เอานับตั้งแต่มีเรื่องของของรอบแรกเลยใครก็แล้วแต่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือทีแรกหนูนั่งเล่นอยู่ตรงที่อายโดนนะคะ นั่งเล่นกันอยู่ก็มีหลายคน อ่า
รอยเขาก็อีกคนนึงก็โดนเอาหมวกกันน็อกฟาดฟาดที่หัวค่ะ

ก็คือคู่ค่ะ ผัวเมียคู่สองคู่

กับผู้ชายค่ะทะเลาะกันแต่ว่าเขามากันเป็นคู่ อ๋อ มี เอางี้ภาษาชาวบ้านอย่างเราก็คือ
ผัวเมียสองคู่ แล้วสามีของ ค่ะ

เอาหมวกกันน็อกฟาด อืมแล้วก็

แล้วก็คนที่โดนเขาก็ขี่รถออกไป

เอาคนที่ตีก่อนคนที่ตีเข้าบ้าน

เขาอยู่ในซอยนั้นค่ะในซอยที่
ที่ที่หนูอยู่กันแหละมันเป็นซอยเล็กเข้าไปอีก

ค่ะบ้านหนูอยู่ริมถนนข้างหน้าเลย

มันต้องรู้จักกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือคน
คนที่ตีอยู่แถวนั้น

คู่ที่สามีโดนอยู่แถวนั้นไหม

ตอนนั้นทะเลาะกันอยู่นานไหม ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ

กับจุดที่ที่อายโดนเนี่ยคือ

ใช่ไหมคะ แล้วซอยที่หนูอยู่คือเป็นซอยตัวยู

เป็นทางที่จะเข้าร้อยร้อยห้าอย่างนี้ค่ะ

สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

คือเหมือนเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย

มันคนละเรื่องค่ะพี่เพราะว่าน้องเขาอยู่

ตอนที่มันไม่มีใครออกมาพูดนะคะว่าว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้นะ
แล้วกลุ่มกลุ่มนี้คือมายิงคนคนนี้หรือเปล่า
แล้วประมาณว่าเหมือน ยิงผิดตัวแล้วเสียงรถเขาเสียงรถคล้ายกันนะคะ
ไม่ค่อยได้ค่ะตรงนี้ เอ๊ะแต่ว่าแต่ว่าสี่คนที่เขาทะเลาะกัน
คือสองคู่ที่ทะเลาะกันนี่ก็มีแค่ก็มีแค่สองคู่ไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ ไม่ได้เยอะค่ะ ไม่ได้เยอะกว่านี้ใช่ไหม แล้วก็คือแค่ใช้
หมวกกันน็อกฟาดค่ะไม่มีอาวุธอื่นไม่มีค่ะมีเอาเท่าที่จำได้นะคะ
มีมีคว้ามีเหมือนทำท่าจะหยิบมีขู่มีตะโกนบอก
มีอะไรอย่างงี้ไหม ก็คือด่ากันธรรมดาค่ะ เสียงดังไหม
ก็ดังดังพอ ไม่มุงค่ะคือเขาเห็นแบบ คนมุงไหม
คนที่เขาตีกันเขาก็รู้จักกันอ่าค่ะเขาคือเหมือนคิดว่า
คือเรื่องสั้นเลยใช่ไหมคะเรื่องสั้นเลยใช่ไหม

คือพวกนั้นแยกย้ายไปแล้ว คือ อายจำได้ไหมคะ
ตอนนั้นได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก่อนที่เราจะมาถึงจุดที่เราโดนไหมลูก
ไม่เลยเพราะว่าบ้านบ้านแฟนหนูเขาอยู่สุดซอยเลยก็เลยไม่รู้
ไม่คือระหว่างทางคือมันไม่ได้ดังขนาดที่แบบคนมุงเสียงดัง นั้นค่ะ
คือหลังจากนั้นอายคือมันเป็นกับสองเหตุการณ์ที่มัน ค่ะ
ไม่ได้ต่อกันซะทันทีนะคะแต่ว่ามันต่อกัน ค่ะ
อันนี้ไม่รู้เรื่อง อันนู้นก็เชื่อว่าก็คงไม่รู้เรื่องว่าอันนี้จะอะไรออกมาอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ผิดตัวไหมคิดว่า น่าจะผิดค่ะเพราะว่าทีแรกหนูเมื่อวานปรึกษา
น้องดูว่าลองมาโยงดูอะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นว่าผิดตัว
คดีขึ้นมา ลื้อปุ๊บหนูก็เลยมาไล่เรียงดูว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้มันเป็นไปได้ไหม อืม
อืมที่คนคนนี้โดนแล้วกลุ่มเพื่อนเขามาแก้ อืมอะเดี๋ยวว่าจะเชื่อมได้ไหม
เป็นไปได้ไหมน้ำหนักได้ไหมนะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแล้วจะได้คุยกับผู้เสียหายอีกหนึ่งคน
ซึ่งก็มีกระสุนฝังอยู่ในร่างกายจากเหตุการณ์วันนั้นเหมือนกันสักครู่ค่ะ
ได้ครับผมครับ อะต่อพออายเดินออกมาปุ๊บจะมาหาอุ๋มนั่นแหละใช่ไหมคะ
แต่จังหวะนั้นอุ๋มเห็นแล้วว่ามีเรื่องกันนะคะก็เลยพาลูกเข้าบ้าน

หนูก็ขึ้นบ้านแล้วอายเขาก็ตะโกนเรียก
หนูก็โผล่มาบอกแป๊บนึงเดี๋ยวเอาลูกนอนก่อน
ได้ หนูขุบเข้าไปห้องได้แป๊บหนึ่งก็ได้ยินเสียงเลย

เสียงเหมือนลูกปืนดังค่ะแค่ทีเดียว

ทีเดียวด้วยเหรอ อ่า ค่ะ
อายก็นอนลงไปแล้วหนูก็วิ่งกันลงมาก็มามุงกัน
ตอนจังหวะที่วิ่งลงมาเสร็จแล้วเห็นคนเจ็บกี่คนคะ
ก็เห็นสามคนเลยค่ะเพราะว่าอายกับน้องหนูเขานอนคู่กัน
แล้วก็อีกคนนึงอยู่อยู่ข้างรถเขาข้างรถมอเตอร์ไซค์ อุ้มลูกอยู่

ซึ่งโดนด้วยไหม สองคนโดนอ่า โดน โดนค่ะ
แล้วก็คือมาด้วยกันก็คือล้มลงทั้งคู่ใช่ไหมคะและอีกคนนึงเป็นใครคะ
ก็คือเขาเป็นเขยบ้านที่หนูอยู่อะค่ะ อืม ไม่ได้มาพร้อมกันใช่ไหม
อันนี้เขาเดินออกมาจากบ้านได้แป๊บเดียวกำลังจะคล่อมรถนะคะ ก็โลเลย
เพราะฉะนั้นโดนทั้งหมดสามคนปุ๊บก็คือแบบนอนทั้งนอนทั้งสามคน
ทีนี้พอไปดูสภาพแรกที่เห็นอายแฟนอายแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงเป็นไงบ้างคะ
คืออายแบบหนักสุดแล้ว เลือดเต็มเลย อ๋อค่ะคือคนอื่นอีกสองคนเขายังพูดได้ยังไง
แต่คืออายแบบลืมตาแบบเราก็หลับตาลงอะไรอย่างนี้ค่ะคือเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้ว
ตอนตอนนั้นที่พอลงมาปุ๊บเนี่ยนะคะมีเห็นแบบรถกำลังวิ่งไปคนกำลังวิ่ง
คือเห็นใครไหมแวบแบบ ก็คือเห็นแต่รถวิ่งไปอะค่ะ
แต่คือหนูหนูไม่เห็นตอนที่เขายิงแค่ได้ยินเสียงแต่มันมีคนที่เขาเห็นตอนตอนยิง
แต่ว่าเขาก็ไม่กล้าออกมาให้ ให้อะไรมากมายค่ะ
เหตุประมาณสักในช่วงทุ่มถึงสองทุ่มเนี่ยนะคะตรงตรงแถวนั้นนี่ยังคนเยอะอยู่ไหมคะ
ก็ก็มี พวก กลุ่ม เด็กๆนั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ เยอะพอสมควร
เอาอย่างนี้ฉันถามแบบตรงไปตรงมาคือ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่มีแค่คุณหรอก

ค่ะเพราะว่าหนูเห็นตอนที่น้องมันล้มลงไปแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นณจุดณจุดเกิดเหตุในเวลาที่เกิดเหตุ
มีคนเห็นค่ะมีคนเห็นคนยิงไหมมี
ไม่ต้องบอกดิฉันว่ากี่คนหรือใครนะ
เห็นคนคนยิงใส่หมวกกันน็อกไหม เขาบอกว่าไม่มั่นใจว่าใส่หรือ
ไม่ใส่จำไม่ได้ แต่คือเห็นหน้าแบบมันเหมือน อ่า
ประชันหน้ากันนะคะหันหน้าออกมาแล้วคนคนยิงก็ขี่รถประชันหน้ากัน
แบบเนี้ยค่ะ อ๋อ มากี่คนคะ มันก็เห็นคนที่เขาบอกเห็นคนยิงแค่สองคน
มาสองคน ค่ะ แต่รถสองคันหนูก็เลยงงว่ามันจะขี่ยิงยังไงคนเดียว
ยิงมือเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่หนูเห็นตอนที่หนูลงมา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
มันมีมันมีข่าวออกมาด้วยบอกว่าจริงแล้วมาหกคนสามคัน
ใช่ไหม ใช่ครับเห็นตามข่าวนะเขาว่าอย่างนั้นครับว่า
ขี่มาสามคันแล้วก็ซ้อนกันมาหกคนคนหนึ่งใส่เสื้อแดง
แล้วก็หมวกขาวขาวปนครีม หมวกหมวกแก๊ปอ่าหมวกกันน็อกหรือว่าหมวก
แก๊ปค่ะอ่าแล้วที่คุณอุ๋มได้ยินมามีมีมีกี่แบบ ครับผมครับ
ไม่เป็นไรนะคะมันไม่มีถูกไม่มีผิดต้องเดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปดู
เพราะว่าหนูก็เพิ่งมามาดูรูปที่อ่านให้ดูวันนี้
แต่ที่ได้ยินมาแต่ก่อนมันก็แค่มาแค่สองคัน และนั้นคือที่เห็นสามคันคือ อ่า
กล้องข้างนอกค่ะอ่าเลนข้างนอกถนนใหญ่อ่าที่เขาเห็นทีนี้ตอน
ตอนก่อนที่อายจะแบบภาพตัดเนี่ยนะคะลูกหนูได้คือได้ได้ยินเสียงคนตะโกนด่ากัน
หรือแบบขู่กันหรือแบบ แบบเฮ้ยมึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เลยค่ะ
คือเรียกกันเพื่อที่จะแบบซัดกันไหม ไม่ได้ยินเลย ไม่เลย ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าจะมีคนทะเลาะกันใช่ไหมไม่มีสัญญาอะไรเลยใช่ไหม
แบบมีแบบเบิ้ลรถใส่กันเสียงดังมีไหม เอ๊ะเพิ่งมารู้เมื่อวานเลยค่ะ
หมายถึงว่าคือตอนนั้นเราไม่ได้รู้สึกเลยว่าจะมีภัยหรือแบบ
ใครทะเลาะกันใช่ไหม ไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าเราก็นั่งเล่นกัน
ทุกทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยไม่คิดว่ามันจะไอ้นี่ อุ๋มค่ะ
คือตอนที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยนะเอ่อถ้าเรา ใช่ไม่ใช่
บอกได้เลยนะคะคือมันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่มีสองคู่สามีภรรยาเขาทะเลาะกันได้ไหม
ก็อาจจะมีส่วนค่ะเพราะปกติซอยนั้นก็ไม่มีใครที่อยู่ดีออกมาแล้วไม่ยิงเลย
มันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าไม่เคยมีเหตุเกิดขึ้นแบบนี้เลยอืม
ที่ก็ทะเลาะแบบว่าด่ากันอะไรกันแค่นั้นค่ะไม่เคยมีที่ว่าจะมายิงกัน
แล้วถ้ามันโยงกันไม่ได้หนูถามว่าอยู่ดีคนขี่เข้ามาไอ้นี่ยืนอยู่ยิงเลยมันก็ไม่ใช่
เออทำไมอยู่ดียิงเลยอะ ก็หนูก็ไม่ไม่ ไม่รู้ ว่า มัน ที่ ที่เราที่เราเข้าใจว่าผิดตัวเพราะ
อย่างนี้ค่ะรูปภัณฑ์สันธาร ใช่ค่ะก็คล้ายๆกันเพราะว่าคนนั้นเขาก็แฟนเขาตัวเล็กเหมือนกัน
แฟนของคนที่ที่ตีค่ะเขาก็ตัวเล็กแล้วก็ จังหวะว่ารถมันคล้ายๆกันนะคะ
รถของน้องหนูกับรถของคนที่ที่ตีมันคล้ายคล้ายกัน รุ่นมันคล้ายกันหรือสีมันคล้ายกันคะ
รุ่นมันรุ่นมันแล้วก็สีมันก็ทึบเหมือนกันค่ะเพราะว่าตรงนั้นมันสีแบบสลัวสลัว
เออแต่มันกลางคืนแล้วด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วมีมีผู้หญิงที่ตัวเล็กเหมือนกัน
ใช่ แล้ว ผู้ชายแฟนแฟนแฟนอายที่มาเนี่ยมันรูปร่างคล้ายๆกับ
ก็คนที่ตีก็สูงนะคะแต่ว่าจังหวะว่าน้องเขานั่งอยู่นั่งคล่อมแบบว่าคล่อมรถ
น้องผู้ชายน้องผู้ชาย แล้วแต่อายลงมายืนใช่ไหมคะ ค่ะคล่อมรถ ใช่ค่ะ
ก็แค่ออกมาเรียกหนูได้แป๊บเดียวเองอะ ก็โดนเลย อืม
เอ่อได้ไปถาม คนที่เพราะว่ามีคนหนึ่งใช่ไหมคะคู่แรกเอ่อสองคู่แรกที่ทะเลาะกัน
ได้ไปถามคนที่อยู่ระแวกนั้นไหมคะว่าอะไรยังไงเกี่ยวไหมหรือยังไง ถามเลยค่ะ
ไม่มีใครไปถามเลยใช่ไหม อืม ไม่มีใครไปถามเลย เพราะว่าเหมือนมันโดนเสร็จแล้วมันก็
เงียบกันไปต่างคนก็เหมือนกับซุบซิบซุบซิบกันธรรมดาค่ะแล้วก็จบเงียบหายไปอ่า
ตอนนั้นตอนนั้นได้ไปตามคดียังไงบ้างคะอายเดี๋ยวจะมาถามทนายรัชพลแล้วจะจะจะไปยังไงกันต่อลูกอ่า
คดีค่ะ หนูเออหลังจากที่อายอยู่โรงพยาบาลประมาณเดือนนึงเนาะ
แล้วหนูก็ต้องมารักษาตัวใช่ไหมคะในระหว่างนั้นมีตำรวจมาสอบไหมหรือมีใครไปแจ้ง ความให้หนูไหมไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีตำรวจไม่มาสอบเรื่องแจ้งความหนูไม่ทราบเพราะตอนนั้นหนูยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่าอ่าแล้วเนี่ยพอทิ้งมาผ่านสักปีสองปีพอสองปีเขาบอกว่ามีการสอบปากคำครั้งแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า รู้ไหมเขาสอบใครบ้าง อืม ตกลงไอโทษทีเมื่อกี้ไอบอกพี่ละ ไม่รู้เลย
ไอคุยกับตำรวจไปกี่รอบนะคะ รอบเดียวที่สอบปากคำ อืม นานไหมตอนนั้นสอบปากคำกันนานไหม
คุยกันนานไหม อืมหมายถึงว่าใช้เวลาคุยกันนานไหม ได้สักพักอะ ประมาณห้านาที
หรือมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่าไม่เป็นไรแล้วเอ่อตำรวจบอกไหมว่าสงสัยใครบ้าง
หมายถึงว่ามาบอกให้อายรู้หรือบอกให้ครอบครัวอายรู้ไหมว่าสงสัยใครบ้างมีคน
ก็ถามหนูว่าสงสัยใครหนูก็เล่าอย่างที่หนูได้ยินมา อืม เอางี้หนูได้ยินมาว่าอะไร
ไม่ต้องเอ่ยชื่อคน อ่า ก็ได้ยินเหมือนที่พี่อุ๋มมาที่เขาเอาหมวกกันน็อกไปตีแล้ว อ่า
ฝั่งนู้นก็มากลับมาแก้แค้น อืม แสดงว่าจริงจริงอายไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยแล้วที่บ้านอายว่าไงอะคะ ว่าโทษนะคือแบบไม่ได้แล้วมั้ง
เหมือนกับถอดใจหรือว่าเฮ้ยเอาต้องหาให้เจอยังไงลูก
แต่ก่อนพ่อพวกทางบ้านเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เพราะพ่อเขาก็มีมีงานต้องทำอย่างเงี้ยเขาเลยไม่ค่อยว่างตามให้
อืมค่ะ แล้วที่คุยกันในบ้านว่ายังไง ไม่คุยเลยไม่ ใจเราอะ ไม่ได้คุยค่ะ
อยากหาคนทำไหมตอนนั้น อืม แล้วที่บ้าน ที่บ้านเอาด้วยไหมเนี่ย อยาก
ที่หนูจะมาตามคดีกับทนายรัชพล หนูก็บอกพ่อบอกไปคร่าวๆว่าหนูจะให้ทนายรื้อคดีให้
อ่าแล้วพ่อว่าไงลูก ตอนแรกพ่อคิดว่าอ้าวยังจับคนร้ายไม่ได้
คิดว่าจับได้แล้วหนูว่ายัง อ๋อ อืม เรื่องใหญ่ละอะคุณ
ก็ถ้ามันเป็นอย่างน้องว่าจริงๆนะเอาสองคู่ผัวเมียเนี่ยมาสอบก่อนเลย
ถ้ามันได้เรื่องก็อาจจะอาจจะจบเลยก็ได้ว่าเป็นใครทำเพราะว่ามันก็มีแค่นั้นแหละ
อ่าครับ ถ้ามันไม่ได้เรื่องก็โอเคก็ต้องขยายผลแล้วว่าเอาเอาร้านค้าเนี่ยมันก็ต้องเปิดอยู่แล้วอะ
ก็สอบหรือยังผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องเรียกมาสอบอะครับผม
คือจริงคนเยอะนี่เรื่องใหญ่กว่าไม่มีคนเห็นอีกแบบนึงนะ
เพราะว่าเพราะว่าแสดงว่าคือคนอาจจะไม่พร้อมที่จะเป็นพยานก็ได้ไง ใช่
ถึงแม้มีเยอะแต่แบบเขาไม่พร้อมอะจะไปบังคับเขายังไงอะ
เขาเขาออกหมายเรียกได้ไงมาเป็นพยานนะครับผ
แต่เขาจะกล้าพูดเหรอคะเอาจริงคือคนก็ต้องกลัวนะทนายรัชพล
ก็นี่เป็นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คดีมันไม่ไม่กระเตื้อง ในระบบความยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยครับ อืม อืม
แต่เขาก็มีนะระบบไอ้คุ้มกันพยาน ก็อาจจะต้องใช้ใช้วิธีนั้นไปครับ
โอ้โหแต่ว่าถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติไปไปไล่เรียงมานะ
แล้วคนจะจำเหตุการณ์เจ็ดปีที่แล้วได้เนี่ยมันยิ่งยากไหม
คือสมมุตินะมีพยานแต่แบบพอตะกุกตะกากแล้วไปโอ้โห
แล้วไปสอบกันในศาลนะสมมุติขึ้นศาลแล้วไปสอบกันในศาล
ไล่บี้เอารายละเอียดนี้มันยากมากเลยนะ
ที่จะ ที่น้ำ หนักของ พยานอะที่น้ำหนักของพยานจะบอกได้ว่าคนนี้แน่ๆเพราะมันเจ็ดปีแล้วอะก็ยากครับในศาลยากอยู่แล้วครับครับ ครับ
คือในศาลเนี่ยมันมันก็เป็นการเตรียมกันก็มีผมจะพูด ใช่ไหมใครจะ อ่าอ่า

ครับแต่ว่าในความเป็นจริงตำรวจก็น่าจะไปสอบ พยานเหล่านั้นไว้ครับครับ
ได้เรื่องไม่ได้เรื่องยังไงก็ต้องไปสอบไว้ก่อน
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปสอบหรือยังไงนี่คือปัญหา
ตอนที่เราไปกองปราบนี้เรายังไม่ได้เช็คทุ่งครูใช่ไหมคะ

แล้วจริงตั้งใจจะไปหาที่สนทุ่งครุไหม
คือผมว่ามันจะไปหาทำไมล่ะครับก็ในเมื่อมันไม่ไม่คืบแล้วจะไปหาเขาทำไม
ไม่หมายถึงเขาอาจจะแบบไปแบบคุยกับเขาได้ว่ามีข้อมูลจากเมื่อปีเจ็ดปีที่แล้ว
หรือสองปีถัดมาหรืออะไรอะในมือ
มันไม่คืบแล้วผมก็ไม่รู้จะไปทำไมก็ไปกองปราบไม่ไม่ดีกว่าหรอครับ หรือว่า

ก็เห็นได้ข่าวว่าผู้กำกับยังไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่เหรอครับ
เรียนไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนชุดทั้งหมดหรือเปล่านะคะ
แต่ว่ามันเวียนแน่นะตำรวจเวลาโยกย้าย
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาว่าเอายังไงดี
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกับอีกคนนึงนะคะ
ไม่ใช่คนที่เราจะคุยไม่ใช่แฟนของอายวันนั้นนะ
เป็นอีกคนนึงที่โดนด้วยคนนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลย
บ้านอยู่แค่ตรงนั้น เป็นเพราะว่าบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วออกมา ค่ะ
จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ อะสักครู่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมีคนเจ็บทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะ

เป็นยังไงบ้างตอนนี้สุขภาพคะ

คุณดีนเนี่ยมีกระสุนฝังอยู่ตรงไหนในร่างกายคะ

ใช่ครับใกล้ใกล้ใกล้หัวใจเลย

มันตรงกลางอกหรือว่าไปทางไหนคะ

ที่หัวนัดหนึ่งครับแล้วก็ที่ตัวอีกนัดหนึ่ง
แล้ว จุดอื่นมีถากมีฉลับมีอะไรไหมคะ

อ่ามีที่ที่แขนฉลับมาโดนที่ตัว
คือเม็ดเม็ดที่โดนเนี้ยคือแขนแล้วเข้าตัวเหรอคะ

ทะลุแขนแล้วก็เข้าตรงตัวก็คือตรงอกใช่ไหมคะ

อืมอืมและอันนี้แหละที่ฝังอยู่ใช่ไหมคะ

ทำไมตำรวจถึงไม่ขออภัยค่ะทำไมหมอถึงไม่เอาออกคะ
หมอบอกว่ามันใกล้หัวใจผ่าตัดไม่ได้ครับ
ปล่อยไว้ก็ไม่มีอะไรหมอบอก
แล้วมันมีผลอะไรในระยะยาวไหมคุณดีน
แรกๆมันก็แบบมันก็แป๊บอะครับมันจี๊ด

แต่ตอนนี้มันก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรแต่หน้าหนาวครับหน้าหนาวมันจะมันมันมันเจ็บ
เป็นเหมือนกันเป็นตอนหน้าหนาวเหมือนกันใช่ไหมคะ
คุณดีนคือที่หมอหมอไม่ผ่าเพราะว่าอยู่ใกล้หัวใจใช่ไหมคะ

คือถ้าผ่าแล้วยังไงคะมันมันเฉียดหัวใจมากเหรอหรือยังไงคะ
คือว่า ในใบก็เลยอะพี่ อ่า

กระสุนมันมาหยุดมาหยุดก่อนถึงหัวใจพอดี
อืม ค่ะคุณดีรักษาตัวอยู่นานไหมคะตอนนั้น

คุณดีนนี่มีอาการต่อเนื่องเหมือนน้องอายบ้างไหมคะ
อย่างน้องอายเนี่ยเขาจะมีผลเรื่องของการขยับด้านซ้าย
แรงด้านซ้ายแล้วก็ขวาด้วยเนี่ยนะคะ
คุณดีนมีผลต่อเนื่องบ้างไหมคะ

อ่าคุณดีนวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ

ใช่ครับ บ้านแฟนผมครับ คุณ อ่าอ่าคุณดีนอยู่ตรงตรงจุดเกิดเหตุ
ตั้งแต่ตอนที่มีสามีภรรยาสองคู่เขาทะเลาะกันไหมคะ

ไม่ไม่เห็นใช่ไหมคะไม่เห็นคนทะเลาะกัน

ไม่มีความผิดปกติไม่ได้ยินเสียงอะไรใดทั้งสิ้นใช่ไหมคะ

จังหวะนั้นเอาเอาเฉพาะที่เราจำได้เจ็ดปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์ยังไงก่อนที่เราจะล้มลงบ้างคะ

คือว่าผมกลับมาจากขายของครับพี่

เข้าด้านหน้าหรือด้านหลังคะขออภัย

ดอะ

ใช่ครับ เออโอ้โหอะแล้วแล้วแล้วยังไงต่อแล้วรู้สึกอะไรต่อคะ
ก็พอรู้สึกว่าโดนจับรู้แล้วรู้ว่าโดนยิงปุ๊บ
เมียมาอุ้มลูกไปผมก็จะข้าม
แล้วผมก็ล้มล้มลงมาเลย
รถหมดแรงไปเองเลย เออโทษ
ไม่โดนครับ อ่า แล้วคือยังมีสติเอาลูกให้ให้แฟนอยู่เลยใช่ไหมคะ

อ่าแล้วนอกเหนือจากตัวตัวคุณเนี่ยนะคะที่โดนเนี่ย
ลูกไม่โดนแล้วเนี่ยมันมีตรงไหนของบ้านหรือจุดที่เกิดเหตุไหม
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นเลย
อืมเอ่อตอนที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยได้ยิน

ได้ยินเสียงแบบบิดมอไซค์เสียงตะโกนเสียงอะไรก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนไหมคะ

เข้าใจพี่ตรงนั้นน่ะ เด็กมันวิ่งเล่นกันเยอะคนมันเดินเยอะ อ่า
ทุกเย็นอะช่วงหัวค่ำเนี่ยก็ไม่เป็นปกติทุกวันอะ ก็ไม่ได้สังเกตอะไรเนาะ ใช่
มันก็เจี๊ยวเจ้าเนอะใช่ไหมบ้านเราก็แบบคนเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คุณดีนทีนี้คดีเนี่ยนะคะคือน้องอายเนี่ย
คือเขาเพิ่งจะมาเริ่มคิดว่าจะตามตอนนี้
ของคุณดีนบ้างคุณดีนพอเกิดเหตุการณ์ไปแล้ว
รักษาตัวได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ได้ไปแจ้งความหรือดำเนินคดีอะไรที่สอนอทุ่งครูไหมคะ

ว่าไงบ้างคะคืบหน้าไปถึงไหน
ทุกอย่างเขาว่าให้ดูกงดูกล้องดูคนร้าย
ผมก็ดูแต่มันก็มองไม่เห็นหน้าคนร้ายพี่
อ่าก ล้องมันมืดอะ
เขาก็บอกทางสอนอเขาบอกเขาตามตามเรื่องให้
ค่ะอันนั้นตั้งแต่ปีอะไรคะจำได้ไหม

ก็คือหลังเกิดเหตุการณ์เลยใช่ไหม

ทีนี้ตามตั้งแต่ตอนเกิดเหตุการณ์แล้ว

ก็ตามอยู่เรื่อยเขาก็ยังเรียกผมไปสอบปากคำอยู่เรื่อย
ตำรวจเรียกคุณดีนไปสอบปากคำกี่รอบแล้วคะ

ใช่พอพ้นมาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเรื่องอะไรคืบหน้าเลย
เลยเลิกตามเหรอคะคุณดีน

จริงหรือเปล่าคือเลิกตามไปเองเหรอคะ
คือว่าเขาไม่มีความคืบหน้าเลย
แล้วตอนที่เขาไม่มีความคืบหน้าเขาพูดเขาพูดตอบคุณดีนว่ายังไงอะคะถึงไม่ตามแล้วอะ

อ่า
ว่าเป็น
ใช่แล้วพอพ้น พ้นไปนานอย่างเงี้ย ค่ะ
คุณดีนตอนที่คุยกับตำรวจเนี่ยตำรวจพูดอะไรให้ฟังบ้างไหมคะว่า
เรียกใครมาสอบแล้วบ้างอ่ามีผู้ต้องสงสัยกี่คนอ่า
มีพยานที่สอบไปแล้วกี่คนตำรวจพูดให้ฟังบ้างไหมคะ

พยานก็มีคนในบ้านผมนั่นแหละที่เห็นแต่ผมมันไม่เห็น อ่าอ่า

คุณดีนตำรวจบอกไหมว่าเรียกไปสอบแล้วกี่คน

ผู้บาดเจ็บพยงพยาแบบนี้
พยานสักกี่คนตำรวจเรียกไปสักกี่คนแล้วคะ

ตำรวจตำรวจพูดไหมว่าเอ่อ
ใกล้จะได้ตัวแล้วหรือพอจะรู้แล้ว
คือมีพูดอย่างนี้ให้ฟังไหม ไม่ไม่มี อ้าวเอ๊ะ ยังไง

ยังอยากตามอยู่ไหมคะหรือว่าโทษนะคะหรือ
ว่าพอแล้วทิ้งแล้วไม่ตามแล้วยังไงคะ ก็ตามเจอก็ดีอะพี่ผมก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร มายิงผมเรื่องอะไร อ่า คุยคุยกับคนแถวแถวละแวกบ้านเราไหมเพราะว่ามัน
มันมีคนเยอะมันเป็นเวลาที่คนยังเยอะแล้ว ใช่ไหมคือมันต้องมีคนเห็นไม่น้อยนะเออได้เคยมีคุยกับคนแถวแถวบ้านรอบๆบ้านไหมคะว่าแบบเอ้ยพี่หรือใครมีใครเห็นบ้างไหมตอนนั้นเห็นยังไงบ้างเคยคุยไหม ใช่
ไม่ได้บอกเขาเล่าให้ฟังแค่นี้
เอางี้ค่ะคุณดีนคือจนถึงตอนนี้เนี่ยคือจับได้ก็ดี
แต่ว่าถ้าจะให้ไปตามเรียนเข้าใจถูกไหมว่าถ้าให้ไปตามเองไปตามแล้ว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
หรือว่าหรือว่าก็ยังโทรถามอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้ตามเลยตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อเลย หรือว่าปล่อยไปแล้วอะ อืมอืม
เอางี้ค่ะเอางี้ค่ะไม่เป็นไรคืออยากจะทราบเหตุการณ์เฉย
แสดงว่าคือเราเข้าใจตรงกันว่าคือจริงพยานมีเยอะพยานมีเยอะ
คุณดีนไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยในรายการต่อ
ว่าทางนี้เขาเอายังไงต่อเผื่อจะได้ประโยชน์ร่วมกันสำหรับคดีนี้นะคะ

ใช่ ผู้เสียหายต้องไม่ไปตามเอง ทุกคดีนะ
ครับ ถูกต้อง เรียนเข้าใจถูกใช่ไหม ไม่ใช่หน้าที่ของใครว่ามีพยานหลักฐานอะไรเอามา
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าสอนอเขาพูดอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าเคยได้ยินคดีอื่นว่ามีพยานหลักฐานอะไรออกมาไงต่อ
คดีอย่างนี้ประชาชนทำไม่ได้อยู่แล้วครับอย่างผมเป็นทนายเอง
ผมก็จะไปออกหมายเรียกคนนู้นคนนี้มาสอบสวนมันก็เป็นไปไม่ได้

แล้วเดี๋ยวตอนนี้ถ้าสมมุติอย่างน้องอายเขาอยากตามคดี
เขาต้องรอโทรศัพท์หรือเขาต้องโทรศัพท์ไปหากองปราบหรือสอนอทุ่งครูคะ
ก็ต้องเราก็ต้องถ้าเราอยากตามเราก็ต้องติดตามด้วยครับผม

คือวันนี้เราไปกองปราบมาแล้วขอให้กองปราบช่วยส่วนหนึ่งด้วยครับอ่า
กองปราบก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะตามก่อนว่าคดีนี้ถึงไหนแล้ว
แล้วก็กองปราบเนี่ยก็จะ สอดส่องดูแลด้วยอีกแรงหนึ่ง ครับ อ่า
ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็อาจจะมีข่าวดี

ตอนนี้ก็หวังพึ่งจากกองปราบด้วยครับ
ตอนนี้ถือว่ากองปราบรับทำคดีให้ยังคะหรือว่า
ก็ถือแล้วครับเขาก็คือเขาก็เข้ามาช่วยครับ

แล้วก็ตัวเขาเองเขาก็อาจจะลงมาช่วยดูแลด้วย
ตามปกตินะประมาณสักราวเจ็ดปีนี่
เปลี่ยนภูมิกลับไปกี่รอบแล้วคะแต่ละโรงพักเนี่ย
เดิมเป็นผู้กำกับที่อื่นแล้วครับ

สมมุติสมมุติสมมุตินะ กองปราบ เขาไป เขาก็ต้องรื้อสำนวนมาดู

ทีนี้กองปราบเขาก็บอกว่า เออยังไม่รู้ว่าสำนวนเป็นยังไง
เพราะว่าอย่างตำรวจเนี่ยบางทีเขาสั่งอาจจะสั่งงดสอบสวนไปแล้ว
ก็ต้องลื้อเอามาสอบสวนใหม่กัน
มันมีคดีที่แบบว่า คือคือมันเป็นระเบียบของตำรวจนะครับ อืม
ผมตรงเนี้ย คือคดีที่มันสอบสวนแล้วมันไม่คืบเนี่ย
เขาอาจจะสั่งงดสอบสวนก็เป็นไปได้ครับ
แล้วเวลาไม่คืบมันไม่คืบเพราะใครล่ะคะ

คือไม่คือความเข้าใจคือว่ามันค่อนข้างนานแล้ว
แล้วก็เจ้าพนักงานเนี่ยเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนอะไรกันไปหมดแล้วนะคะ
ทีนี้เวลาไปตามต่อให้กองปราบตามให้ที่ทุ่งครูเนี่ยตัวเอกสารยังอยู่

คำถามคือว่าสมมุติเอกสารยังอยู่เนี่ยนะคะ

ได้ครับก็เอามาลื้อลื้อดูไงว่าสอบใครไปบ้างแล้ว

แล้วส่วนใหญ่คดีที่โทษนะลูกถามต่อหน้าให้เลยนะคะ ครับ
คือเก่าแบบนี้เขาจะทำเหรอเพราะมันล้นมากนะ
เพราะไม่รู้ของใหม่มันอีกตั้งกี่ร้อยคดีกี่พันคดีนะ
ก็ต้องคือทางทางน้องและทางผมก็ต้องหวังพึ่งทางเจ้าหน้าที่แหละครับ
มันมีทางอื่นที่คุณจะไปร้องไหมคะเช่น

ใช่ครับกองปราบก็เด็ดสุดแล้วนะครับ
กองปราบมีบอกไหมว่าอาจจะใช้เวลาหน่อย

คือวันนี้เราไปกองปราบเป็นทีแรกนะฮะ
ท่านก็บอกว่าต้องไปดูก่อนว่าคดีมันไปถึงไหนแล้ว

ซึ่งธนายรัชพลรับรับตามให้อย่างคดีนี้รับให้แล้วใช่ไหม
คือก็ช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลครับผม อ่าอ่า
เพราะว่าคือที่แนะนำกันเนี่ยก็เพราะคดี พ่อค้าคุณบอลนี่แหละ

คราวที่แล้วที่ธนรัชพลทำก็เลยแนะนำมานะคะ
น้องอายปิดท้ายลูกคือหนูเนี่ยอยากจะตามคดีแน่นะว่าใครทำใช่ไหมคะ
แล้วก็เขาควรจะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ

ก็คงจับไม่ได้หรอก
แต่ก็เผื่อไว้เล็กน้อยว่าจะจับได้
คือที่เราอยากตามคดีเพราะเหมือนกับแบบอยากให้เขามารับผิดชอบ

หรือว่ายังไงหรือรู้สึกว่าแบบเออมันไม่ควรจะจบแบบนี้
หรือแบบหรือเราต้องการค่าเยียวยารักษาชดเชย
เพราะว่ามันถ้าสมมุติในส่วนของเยียวยารักษาชดเชยมันอาจจะมีหน่วยงานอื่นๆที่ช่วยเหลือได้อีก

หนูตอนนี้สิ่งที่แบบอยากจะได้ที่สุดคืออะไรคะพูดได้

จะมีอบตเป็นกู้ชีพอบตมารับมาส่ง

ตั้งแต่หนูออกจากโรงพยาบาลมาหนูไม่ได้กินยา

หมายถึงว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาได้ได้ไปอยู่เรื่อยไหม
ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเจริญกรุงมาหนูได้ไปครั้งเดียวไปรับยา
นั่นกี่ปีแล้วลูก นานไหม

ใช่ค่ะพ่อก็ไม่ค่อยมีเงิน

แต่จริงต่อให้เขาไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
คดีนี้ก็ยังควรจะต้องลื้อถูกลื้อขึ้นมานะคะ

แต่ว่าท่านภูมิกับตอนนี้เนี่ยท่านทราบเรื่องแล้ว
ว่ามีเรื่องนี้อยู่นะคะก็เชื่อว่าน่าจะมีการประสานงานกัน
กับกองปราบกับสน. ครับทุ่งครุตอนนี้นะคะส่วนถ้าไม่คืบหน้า
วันนี้ขอบคุณทั้งทนายแล้วก็ทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ